ส่วนเรื่องนี้คนเป็นครูคนเป็นอาจารย์มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกศิษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
แต่ว่าฟังดีนะคุณผู้ชมเรื่องนี้มีตำรวจมาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุครับ
เขาขับรถหนีหนีการไล่ล่าของตำรวจเพราะอะไรเขาโดนล่อซื้อยาเสพติด
ฝั่งอาจารย์เนี่ย รวบรวมหลักฐานมาจากเพื่อน ทั้งแชททั้งคลิปต่าง

คนที่เสียชีวิตไปชื่อนายอัดหรือว่าอัตติชาติขัดทรายขาวอายุยี่สิบแปดปี
รถเก่งเขาไปเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
เป็นเหตุการณ์ที่บ้านหนองบัวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
เมื่ออังคารที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
อังคารที่แล้วนะแต่มีข้อมูลว่าในอัดเนี่ย
ถูกกระบะคันหนึ่งไล่ล่าแล้วก็มีการยิงปืนข่มขู่มาด้วยจากรถอีกคันหนึ่ง
หลักฐานคือคลิปเสียงขอความช่วยเหลือที่จับใจความได้ว่า
ตัวในอัดกำลังโดนตำรวจไล่ล่าครับ

ครูเนี่ยเคยสอนในอัดช่วงมต้นสนิทกัน

เพื่อนของอัดก็ให้ข้อมูลกับครูว่าอัดเนี่ยโดนตำรวจขับกระบะไล่ล่า
มีคลิปเสียงจากแชทเฟซบุ๊คที่อัดส่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายคนให้ข้อมูลว่า
เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่อัดเนี่ยโดนรถกระบะไล่ล่าจากตลาด
คลองถมสามพร้าวมีเสียงปืนดังหลายนัดเลยนะ ค่ะ
แล้วก็ระบุด้วยว่าเป็นตำรวจชุดไหน
แต่ในรถในอัดไม่มียาเสพติดครับ
อันนี้ที่ครูเหมาเขาบอกแล้วก็ได้ข้อมูลมา
เหมามั่นใจว่าเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าอุบัติเหตุ
จึงอยากมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกศิษย์ครับ
ไปฟังเสียงที่ผู้ตายก็คือในอัดเนี่ย
ส่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนครับ
ตำรวจเลยกำลังไปทางสามพร้าวเพื่อเป็นหาคนมารับกูด่วน
ไม่ไม่จับให้รัดกลุ่มนะครับ
ยุทธวิธีตำรวจก็มีแล้วทำ

สุดท้าย รถเกิดอุบัติเหตุแล้ว มันไม่มีสิ่งผิด

ไม่มียาบ้าไม่มีเบอร์แบงค์ ไม่มีหลัก

สุดอะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เคส
นี้เกิดขึ้นอีก ส่วนพ่อ

ยอมรับว่า ลูกชายพ่อเนี่ยนะ

ยาเสพติดแต่พ่อเองก็ไม่
รู้ว่าตัวลูกอัดเนี่ยยังมีหมายจับอีก เพื่อนลูกกับ
ครูก็บอกพ่อว่าลูกอัดเนี่ยโดนตำ

ครอบครัวก็ปรึกษากันแล้วว่า
จะไม่ขอต่อสู้อีกแล้วอยากให้ลูกจากไปอย่าง
สงบโดยทำพิธีชาปนกิจ

สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนี่ฮะ
ภาพของ ในอัดที่ครอบครัวเอามาตั้งไว้
คุณพ่อยอมรับว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิด
ขึ้นแต่ก็ยังคาใจ หากเพื่อน

เนี่ย ตัวพ่อจัญญาไม่มีปัญหานะแต่
ครอบครัวพ่อไม่เอาแล้วไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วครับ

ระยะที่แกขี่ผ่านไป
รถหนีบ่ได้ยินเสียงปืนบ่เขาก็

ว่าก็อีกอย่างหนึ่ง
ที่ผมคิดนะแต่ว่าแกก็
ก็อยู่กลุ่มแกเนาะครับ

ฟังมาจนถึงตอนนี้อาจจะมีทัวร์
ลงตำรวจคุณผู้ชมเราก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ด้วยต้องฟังตำรวจด้วยทางผู้กำกับ

พันตำรวจเอกจามอนอันดีเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าวันเกิดเหตุมีการล่อซื้อยา
บ้าจากในอัด สองพัน เม็ดจริงครับ
เลยมีการวางแผนจับกลุ่มและสืบทราบ
ว่านายอัดมีหมายจับติดตัว

มีนพอถึงเวลานัดหมายเนี่ยปรา
กฏว่าในอัดไหวตัวทันขับรถพุ่ง
มาด้วยความเร็ว ซึ่งจุดนัดหมายเนี่ยเป็นเขตชุม
ชน ตำรวจไม่ได้ไล่ติดตามครับ

เสาไฟเองจนเสียชีวิตก่อนจะมีการ
ส่งศพในอัดไปชนะสูตรและไม่พบ

ตัวรถก็ไม่มีรอยกระสุนเหมือนกัน ส่วนที่คน

มีการล่อซื้อยากันปรากฏ
ว่าการส่งยาบ้าปัจจุบันเนี่ย

ธานีท่านบอกนะปัจจุบันมีหลายเทคนิคครับ

จากผู้สั่งซื้อโดยเจ้าหน้า

สองฝ่ายจะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นต่อไปครับ